ยังมีอีกโอ้โหเขาบอกว่าองค์ลงในสถานที่ที่ว่าไปรับรถนั่น

ฮะ อุ้ย
โอ้ย
นี่อาการอะไรเนี่ยดูดูดูดู
โหดูควบคุมตัวเองไม่อยู่
อยากได้อยากได้อยากได้กระบะมานานแล้ว

มันไม่ใช่ว่าดินดีได้รถใหม่อะไรหรอก

คนคนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะฮะ
เป็นคนที่นับถือวิญญาณบรรพบุรุษ
แล้วยังไงแล้วที่เห็นเขาองค์ลงแบบนี้ก็เชื่อกันแล้วว่า
วิญญาณบรรพบุรุษของเขามาเข้าทรงเข้าสิงเพื่อ

ยินดีนะเนี่ยที่ได้รถ
อาการเลยเป็นแบบนี้
ดีใจอะดีใจกระโดดรถเต้นนะ
กระโดดโลดเต้นก็ไม่ได้ว่าเลยเหรอ

กลัวเออกลัวกางเกงจะหลุด

กลัวรถเป็นรอย โอ้ยถ้ารถเป็นรอยขึ้นมาเดี๋ยวเรื่องใหญ่อีกนะ
เออเก็บไว้ก่อนประกันอย่าเพิ่งใช้